ไม่มีสนทิสัญญายอมเกมกันครับ เอาครับ

ขยับมาขวางหน้าแทงแทง

แกตั้งกำแพงและเสียบด้วยเขาขวาเลยครับ
แล้วคาไว้อีกครั้งครับ
โอ้โหเอาละครับนี่ครับกองเชียร์ของมุมน้ำเงินครับพยายามจะโบก
มือให้เดินเอาลงไปแล้วครับ ตี โอ้โหดูครับท่านผู้ชม
แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ชนะใจคนดูแน่นอนครับ
ฉลามชนเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาเจอแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัด
มาแล้วครับหมัดขวาโอ้โห มาดูครับทุกผู้ชมครับ
เออยังคงเดินหน้าต่อครับฉลามชลทิ้งด้วยหมัดขวาและล็อกใน
มาแล้วครับโค้งสุดท้ายจริงครับ
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับวางแข้งเจอสวน

มาแล้วครับเจอศอกล็อกในได้ตี
โอ้โหเอามาแยกมาอีกที
หมดยกเวลาครับท่านผู้ชมครับครบห้า
ยกเรียบร้อยแล้วครับคู่ที่สี่ของรายการ
ในรุ่นพิกัด สี่สิบสี่ กิโลกรัม
ฉลามชนสอเฉลิมศักดิ์ครับ

โอ้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงครับ

โอ้เด็กคู่นี้อนาคตครับไม่เกินห้าปีขอทำนายทายทักไปเลยครับ
โอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครเลยครับ
ฉลามชนนั้นมีทุกลูกครับ
แล้วที่สำคัญหัวจิตหัวใจของแกที่ต้องบอกว่าเกิน
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ

เพื่อเจ้าตัว
พลนายาปาร์ควิล